แล้วมีคนถามบอกว่าลึกศูนย์เนี่ยเคาะยังไง

เราต้องมีสมาธิในการกดโทรศัพท์แต่ละครั้งมากนะ

ฉันไม่ได้เปิดทีวีเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวฉันแอบดูก่อนทำไม

อ่าฮะ หนุ่มแล้วเดี๋ยวคน add ไลน์กูมาเป็นล้าน

อันนี้ ไอ ดี ไลน์เหรอ ไม่ใช่ปกติ ไอ ดี ไลน์มันไม่ขึ้นอยู่หน้าจออันนี้ชื่อเขา ใช่ดิ อ่าฮะ ไม่

ทำไมต้องมีเลขหนึ่งห้าเก้าพี่มดดำ
บอกว่าหนึ่งห้าเก้าใส่แล้วจะมีผัว

เก้า อ่าอ๋อใช่เพราะว่าทะเบียนรถก็เหมือนกัน ทะเบียนก็หนึ่ง
อะโอเคพี่ มดดำวันนี้เป็นยังไงบ้างคะอืม

คุณหนุ่มกัญชัยโทรมาคุณนึกว่าเป็นห่วงที่ใจ
หนุ่มกลัวว่าจะเป็นโควิดแล้วหนุ่มจะติดโควิดด้วย

ฉันไปถามหมอมาแล้วค่ะหนุ่มไม่ต้องตื่นตนกนะคะ
ไม่ใช่มดดำจะเป็นวงที่สองได้ยังไง

จะมาวง หมายถึงว่าหนุ่มกัญชัยคือวงที่สอง
ใช่ไงผมคือวงที่สองผมไม่ติดคุณแล้วตอนนี้

อีกห้าวันต่อให้คุณติดผมก็ไม่ติดแล้ว
เพราะคุณน่ะไม่ติด เพราะคุณไปตรวจแล้ว ถ้าไม่ ถูกปากหมาว่าฉันจะติด
ฉันไม่ติดวันนี้ฉันวิ่งได้สิบเอ็ดกิโล โอ้โห

เข้าใจไงวันนี้วิ่งได้สิบเอ็ดกิโล
แต่อีกสี่วันเราลงปอดแล้ววิ่งไม่ได้แล้ว
อีหนุ่มอีผีอีปากเสีย

ตายแล้วหนุ่มกัญชัยมีโอกาสเสี่ยงติดโควิด
ฉันอาจอยากจะอ่านข่าวนั้นบ้างจังเลยเพื่อเป็นการล้างแค้นอะ
โอ้ยังผมผม save ตัวเองเต็มที่

ไม่ต้องห่วงนะครับวันนี้มีคำถามมา แน่นอนไม่ต้องห่วงละเอียด
วันนี้พี่เช้าเขาใส่ชุดเป็นเสื้อแบบเหมือนลายเสือมาค่ะ
มดอย่าเพิ่งออกกำลังกายเยอะนะคุณหมอ
คุณบอกว่าให้ออกกำลังกายแบบไม่ต้องเยอะมากนะ
นี่ฉันจะเล่าให้ฟัง
พี่ชาวบ้านฉันน่ะก่อสร้างอยู่นึกออก ไหมล่ะอืม

เช้ามาคนงานวิ่งมาเต็มเลยมาเก็บเครื่องมือออกไปจากบ้านฉัน
แล้วก็วิ่งออกจากบ้านฉันไปบ้านฉันเป็นที่สังคมรังเกียจ
ไม่เขาวิ่งไปทำอีกที่ไงให้มดเปล่า
เธอเขาเก็บของเธอแล้ววิ่งหนีออกไปจ้ะ
ฉันก็ไม่กล้าจะพูดว่ากูไม่ได้ติดกูก็ไม่ได้ติดนึกออกไหม อืม
เขาบอกว่าช่วงนี้ห่างกันสักพักนะพี่
นะฮะได้ข่าวว่าร้านร้านกาแฟตรงข้ามบ้านมดเป็นแลนด์มาร์คใหม่เลยใช่ไหม
นี่เอ่อคุณคุณแม็กซ์หกสามเก้า
หมายถึงปัญญาบวกพุทธคุณใช่ไหม นี่ อ้าวไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกับหัว ไม่รู้
เขาบอกไม่ได้เกี่ยวกับผัวเลยเขาบอกเกี่ยวกับปัญญากับพุทธคุณ

แต่ชอบหนึ่งห้าเก้าเวลาแบบว่าจะซื้อรถซื้ออะไร
ต้องมีทะเบียนก่อนหนึ่งห้าเก้าถึงจะใช้ มดชัยแล้วเฮงมดชัย
ไม่ใช่เธอ ทำไมสาระอยู่ไหนมานั่งสัมภาษณ์ฉันสาระอยู่ไหน
ผมไม่ได้สัมภาษณ์คุณผมมาคุยเหมือนกับเออถามสรุปสุขดิบเป็นไงบ้าง
เพราะผมเห็นว่าคนบอกว่าเออคุณมดดำอยากให้คุยกับคุณ

เดี๋ยวฉันนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะไลฟ์จากบริษัทจากจากจากบ้านไปได้แล้วนะคะ
หมายถึงว่าเราจะนั่งอ่านด้วยกัน แล้วเรื่องที่อะไรรู้ป่ะ
เมื่อวานเนี่ยนะออกจากไทยรัฐไปนะผมก็โทรหานาง
ค่ะ เป็นไงมดดำเนี้ยได้ยินเสียงตืดตืดตืดตืด
เหมือนรถกำลังถอยหลังอะผมก็ถามไปไหนเนี่ย เออ
คือให้กักตัว ไปไหนเนี่ย จะไป โรงพยาบาลบอกบ้าหรือเปล่า คุณไม่ได้เป็นไปโรงพยาบาลทำไมก็ ฉันจะไปโรงพยาบาลฉันจะไป หาหมอ ไม่ต้องไปอยู่ที่บ้านคือกักตัวเนี่ยคือมึงต้องอยู่ที่บ้าน ไม่ใช่กักตัวแล้วมึงนั่งรถไปโรงพยาบาลก็ได้ ต้อง ด่าสุดท้าย เออกูกลับแล้ว กูกลับแล้ว กลับบ้านแล้วฉันบอกฉันจะไปโรงพยาบาล ฉันจะไป โรงพยาบาล อ่า เออ เออ ไปตรวจ เออ ไปทำไมอะ เออ เธอกักตัวทิพย์เหรอคุณแม่ อีแองจี้ แองจี้ สารแหน่แองจี้สารแหน่ตบปากแองจี้แองจี้สารแหน่ได้ยิน แล้วแบบแต่ละคนทัก
มันมันมันมันไม่ใช่คุณต้องกักตัวคุณไปโผล่ที่โรงพยาบาล
คนเขาเห็นพยาบาลก็เห็นเขาก็แตกตื่นว่าเอา
หนุ่มห้ามญาตินะป่าห้ามญาติ โอเคไม่ได้ไป ไม่ได้ไป ไม่ได้ สรุปไม่ได้ไป ด่าเลยกลับเลย
พี่เดินวนอยู่ในบ้านตอนนี้พอแล้ว
เดินวนอยู่ในบ้านนั่นน่ะ เออ
แม่ เออ รู้รู้รู้กับข้าวเต็มบ้านเลยตอนนี้กับข้าวเต็มบ้านมาก ขอบคุณทุกคนที่ส่งกับข้าวมาให้อ่าฮะสตูดิโอ
สตูดิโอที่บ้านไปถึงไหนนะมดตอนนี้ชัดเจนหรือยัง
อยู่สามคนคือไม่ได้กักตัวอยู่คนเดียวอยู่แล้ว
กักตัวก็มีมีเลขาอยู่ด้วยสองคน
เลขาที่แบบว่าอยู่ด้วยกันตลอดมีไอ้พีมอยู่ด้วยมีอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อยู่กับไอ้อยู่ด้วยต้องมานอนบ้านฉันเลยอีกสองคน
เพราะฉันโลเทคไงก็ไม่เป็นคนเดียว
แต่ทุกคนที่อยู่กับพี่ก็คือเป็นคนที่เป็นบุคคลที่ต้องกักตัวด้วยอยู่แล้ว
กักตัวหมดอยากรู้มันจะกักได้แค่ไหน อยู่แล้ว

ประกาศนะครับในสิบสี่วันนี้ใครเห็นมดดำออกไปที่ไหน
ช่วยไปสะกิดแล้วด่ามดดำด้วยว่าทำไมไม่กักตัว
แล้วก็มาลงในทวิตเตอร์ด้วยลงในโซเชียลทั้งหมดด้วย
ให้คนด่านางด้วยให้ทัวร์ลงนางด้วย
ไอ้หนุ่มทำไมเธอชั่วอย่างนี้นะเธอเธอน่ะเลิกทำบุญช่วยเหลือคนทำเป็นผู้ดีในจอนรายการข่าวช่องสามเพราะจริงๆแล้วเธอจิตใจมันชั่วจิตใจ
เธอมันทำไมผิดผิดมนุษย์มนาอีผี หมายถึงว่าฉันจะออกไป ซื้อของที่หน้าบ้านก็ไม่ได้เหรอ โอ้ยนี่กักตัวต้องระแวงด้วยเนี่ยไม่ได้มด เออไม่ได้ออกจากบ้านไม่ได้ เลยไม่ได้คุณจะไป
เนี่ยเห็นไหมอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นนะ
ใครเห็นมดดำไปที่ไหนนะด่าเลยนะแล้วลงทวิตเตอร์หรือลงโซเชียลทุกคนเลยนะ
ทำไมเธอแบบว่าอมหิตผิดมนุษย์มนาอย่างฉันไม่เข้า
ผมป้องกันผมป้องกันไม่ให้คุณไปเพ่นพ่านที่อื่น

ไม่แต่พอ หนุ่มเอ้ยเมื่อไหร่วันหนึ่งกูจะกลับไปนั่งอ่านข่าวแล้วหนุ่ม
บ้างจังเลยอะ
จริงๆหนุ่มหนุ่มบางทีหนุ่มต้องพักนะจริงๆแล้วหนุ่มจะรู้ว่าสิบสี่วันมันคือโอ๊ย
เออโหลดซีรีส์มาดูเร็วคุณแม่
เร็วเร็ว ก็มี Netflix มีทุกอย่างมีหมดเลย
อยู่ในวิวอ๋อที่ไอ้วากาบอลเนี่ยพระเอกวากาบอล เออใช่

ไม่ต้องอยากออกจากบ้านเลยเพราะอยากจะอยู่แต่โทรทัศน์เลยแหละถ้าดูซีรีส์

เด็กสามอยู่ตรงไหนทำไมไม่อ่านข่าวกันไม่เข้าใจ โอเคไปแล้วค่ะ กลัวพี่เหงากลัวพี่เหงาสวัสดีค่ะ ไปไปไปวางวางวางไป โอเค โอเคแข็งแรงนะมดดำนะ โอเคระหว่างคุยกับมดดำเมื่อกี้เปิด Twitter เข้าไปเจอนะครับที่แท็กมาถึงข่าวใส่ไข่มีคุณ ไอ แอม เอส เค เนี่ย
ไปเสิร์ช แอดได้จริง อุ้ยตาย เปิดแป๊บเดียวเอง เอาแล้ว เพื่อนเยอะอีกแล้ว เพื่อนเยอะ เพื่อนเยอะอีก เฮ้ย
ไปเปลี่ยนแล้ว

ไปหากันเต็มเลยตอนนี้ ปกติเขาล็อกไว้ โอ้ยพี่หนุ่ม เฮ้ยพี่ไม่เกี่ยว รถเมล์ชูนะ คุณแม่ คือพี่เข้าใจป่ะว่า

เขาชื่อมดดำแต่ใครจะไปคิดว่าเขาใช้ชื่อนี้
ทำเป็นไอดีด้วยไง
ทั่วไทยแล้วนะมด ไปปิดเร็วๆบอกผู้ช่วยว่าให้มาแก้ ไอ ดี ปกติเราจะล็อกไง อย่างของเราบางทีเนี่ย ไอ ดี ไลน์เราก็เรา
ปิดไพรเวทได้มั้ง นี่ไง น้องก็ส่งเข้ามาจริงๆ เฉพาะวันพระ เราพักโฆษณาก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวโทรไปเคลียร์กับพี่ก่อน พอแล้ว เขาส่งมา ไม่อันนี้เขาเขาปิดไว้เขาปิดไว้ พอแล้วพี่หนุ่ม
แต่เมื่อกี้คนแคปกันให้สุดเลยนะคะ เดี๋ยวนะคือคือตอนนี้ คุณผู้ชม เออ เรียบร้อยแล้ว พี่ชอบพี่ชอบอันนี้มากเลยอะ
ว่า ทวิตเตอร์อันเนี้ยส่งมาแล้วแท็กวันที่เขาใส่ใครบอกว่า
น้องโอซูอาบอกว่ากักตัวยังไงให้ได้เพื่อนเป็นล้าน
โอ้ยอย่างพี่มดดำ ครับผม
คือพี่มอสใครจะไปคิด
คือปกติอันนั้นมันขึ้นแต่ชื่อไง

แต่พอลองกดแอดไปเท่าไหร่แอดได้จริงด้วย

นี่ไงมีคนแนะนำมาว่าให้พี่มดดำไปปิดตรงนี้ก็ได้
อนุญาตให้เพิ่มเพื่อนเฉพาะไอดี ใช่

เมื่อกี้นางโทรกลับมาด่าอย่างเลยนะ
ชุดใหญ่เลยเมื่อกี้เออ เออ โอ้ย